พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันในโลกโซเชียล
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะอายุยี่สิบห้าปี
เธอก็ทำงานเลิกสักประมาณตีหนึ่ง
มีเพื่อนร่วมงานในร้านอาหารเดียวกัน

และเพื่อนร่วมงานคนนี้เคยไปส่งบ้านเธอแล้วครั้งหนึ่ง

บ้านเธออยู่เพชรเกษมแปดสิบ
บ้านเพื่อนผู้ชายที่อาสาขับรถไปส่งก็อยู่ใกล้ๆอยู่เพชรเกษมเหมือนกัน จ อืม
จริงแล้วเธอบอกว่าที่ทำงานที่ร้านอาหารกับบ้านเธอเนี่ย

ก็ไม่ไกลมาก ไม่ไกลปกติมีแฟนมารับ
หรือไม่ก็นั่งแท็กซี่แต่ด้วยความไว้ใจไง
เห็นหน้าค่าตากันอยู่ในร้านอาหาร
เคยไปส่งบ้านครั้งหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เลยยอมนั่งรถไปด้วยกันแต่คุณผู้ชมค่ะ ครับ
เพื่อนผู้ชายคนนี้ที่เป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย
พอไปส่งเธอนะถึงหน้าบ้านแล้ว
จอดรถแล้วก็จับมือเธอเนี่ย
ไปจับที่อวัยวะเพศของตัวเองสองครั้ง
เธอก็ตกใจพยายามขัดขืนหลังจากนั้นไม่พอ
ล็อกรถนะคะแล้วก็จากฝั่งคนขับเนี่ย

พยายามที่จะข่มขืนถอดกางเกงเธอ
เธอก็ร้องที่จะให้คนช่วยแล้วก็พยายามจะโทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปหาแฟน
ตาผู้ชายคนนี้หยิบโทรศัพท์แล้วก็เครื่องทิ้งเลยนะไม่ให้โทร

ถ้าจะถูกตำรวจจับหรือถ้าจะถูกแฟนจับได้

ผู้ชายก็เลยบอกว่าไหนก็จะแจ้งตำรวจแล้ว
งั้นก็ทำสักทีนึงก็แล้วกัน
เนี่ยค่ะและที่เห็นอยู่เป็นร่องรอยของบาดแผลที่เธอต่อสู้

เธอรอดมาได้เพราะว่าเธอมีประจำเดือนวันนั้น
ผู้ชายคนที่พยายามจะข่มขืนเธอเนี่ยก็เลยปล่อยปล่อยเธอไป
เธอไปแจ้งความไว้ที่สตำรวจนครบานหนองแขมนะคะ
ตอนแรกที่เธอมาโพสต์เนี่ยเธอโพสต์ในลักษณะที่ว่า

แต่ตำรวจก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็บอกกับเธอว่าก็ยินยอมไปเองนี่
ไม่ได้เป็นผู้เยาว์แล้วด้วยโตแล้วด้วย
ยินยอมขึ้นรถกับเขาไปเองมันไม่น่าจะดำเนินคดีอะไรได้

คือตอนแรกเธอเข้าใจว่าตำรวจบอกว่า
คือแจ้งความไปก็แพ้

แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะตำรวจนครบานหนองแขมก็เตรียมออกหมายเรียก
คนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีแล้วนะคะ

อาจจะเป็นความเข้าใจผิดเรื่องของการสื่อสาร
เพราะตอนไปแจ้งความเธอเองก็ไม่ได้รู้กฎหมาย
ก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ ครับ
ตอนที่เธอยังไม่ได้คุยกับตำรวจในรายละเอียดที่ชัดเจนมากนัก
แต่พอได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากทางตำรวจ

คือตำรวจบอกว่าเบื้องต้นต้องลงบันทึกประจำวันก่อน

ตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่า
กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้

ไม่มาก็หมายเรียกอีกครั้ง
ถ้าไม่มาอีกก็หมายจับแล้วค่ะก็เป็นไปตามขั้นตอน

สำหรับหญิงสาวผู้เสียหายอายุ ยี่สิบห้า ปีคนนี้เนี่ย
บอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือ
ให้ผู้ชายคนนี้ยอมรับผิด
ตอนนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่ไปทำงานที่ร้านอีกแล้วนะคะ
ร้านอาหารอยู่แถวพุทธมนตรสาย๕

หลังจากเกิดเรื่องไม่ไปทำงานอีกเลย
แล้วก็บล็อกเฟซบุ๊กเธอด้วย

บล็อกเฟซบุ๊กแฟนของเธอด้วย
เพราะว่าแฟนเธอก็รู้เรื่องไงไปแจ้งความด้วยกัน
เธอพูดอีกว่าเนี่ยเธอไม่ยอมนะ
ลองไปคิดดูเธอฝากบอกไปคนร้ายนะ

ถ้าลูกสาวตัวเองต้องมาโดนแบบนี้จะเป็นยังไง

ผู้หญิงที่ไหนเขาจะสร้างเรื่องแบบนี้เพื่อให้ตัวเองเสียหาย

ผู้หญิงที่ไหนจะมายอมเสียหายแบบนี้ ครับ

ช้ำใจก็คือจะต้องรอให้หนูถูกคมคืน

ถึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายได้
อันนี้เป็นสิ่งที่เธอโพสต์ใน เฟซบุ๊ก กันนะคะ อะลองฟังเสียงผู้เสียหายดูค่ะ แล้วหนูก็ร้องไห้ร้องปีขึ้นมาบอกพี่ก็ร้องขอชีวิตเขาแล้วเขาก็
เข้าที่ท้องหนูสองครั้งแต่ไม่ได้ต่อยจนแบบจุกจนแบบอะไรแบบสลบไปนะคะต่อยแบบให้รู้ว่าเขาต่อยเราอะให้เงียบได้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วหนูเขาก็ทำอยู่เงี้ยพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยค่ะหนูก็ร้องไห้แล้วอยู่ๆเขาก็พังะตัวออกไปเลยกลับไปที่บอกเขาบอกว่าพี่ขอโทษพี่เมามากอะไรเงี้ยตอนนั้นวันนั้นหนูเป็นประจำเดือนด้วยนะแต่

ที่ไปทำอะไรเพราะคงจะเป็นเพราะว่าหนูเป็นประจำเดือน

แต่ถามว่ามีเบอร์ติดต่อไหมมีไลน์ไหม
เคยคุยกันแบบเชิงชู้สาวไหมไม่เคยค่ะ

เพราะว่าเขาเคยมาส่งเรารอบนึง

เขาเขาก็อ้างกับคนที่รู้จักว่าเขาไม่ทำ
เขาไม่ทำอะไรเลยแค่มาส่งแล้ว
อ้างว่าหนูเมามากแค่จอดรถให้หนูอ้วก

ก็สุดท้ายตำรวจก็ให้เธอไปตรวจร่างกาย

เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ

ในลักษณะคดีกระทำชำราว
อนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศอะไรพวกนี้เนี่ย

ใช่ผู้ชายคนนี้ทำงานเป็นลักษณะของคนรับรถ

เป็นสาวเชียร์เบียร์เห็นหน้าค่าตากันอยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะ
แต่ตอนกลับบ้านก็วันที่ยี่สิบสามธันวาคมช่วงตีหนึ่ง